พูดถึงคู่รักในวงการบันเทิงที่มีปัญหารักเลิกมาอยู่ตลอดเนี่ย
ต้องมีชื่อของป่าต๊อปกับปีใหม่นะคะ
ก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวว่าจะเลิกกัน
เพราะว่ามีปัญหาเรื่องของยาเสพติดเกิดจะไปไม่รอดแล้ว
ถูกต้องแล้วดูเหมือนว่าเรื่องราวความรักของทั้งคู่
พบเจอกับปัญหาและอุปสรรคอันใหญ่โต
แล้วทั้งคู่เนี่ยก็จูงมือกันฝ่าฟันปัญหาเหล่านั้นมาได้นะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาทั้งคู่มีวิธีการประคับประคองหัวใจยังไง

แม้จะมีข่าวรักๆเลิกๆออกมาให้ได้เห็นอยู่ตลอด
แต่ดูเหมือนว่าคู่รักต่างวัย
ปีใหม่สุมนรัฐและหวานใจไฮโซป่าต๊อปปติญญา
ยังคงสตรองหลังฝ่ามรสุมชีวิตรักตลอด เจ็ด ปีมาได้
เรียกว่าสาหัสเอาการเลยล่ะค่ะ
จากการติดสิ่งเสพติดและของมึนเมาอย่างหนัก

ล่าสุดคู่รักต่างวัยก็ได้มาอัปเดตชีวิตรักของทั้งคู่
โดยเผยว่าที่ผ่านมาเชื่อว่าความสัมพันธ์รักเลิก
เป็นเพราะของมืนเมาที่ทั้งคู่ติดหนัก
ซึ่งป่าต๊อปยอมรับว่าเหมือนตกนรกทั้งเป็น
เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดมาแล้ว
งานนี้นักแสดงสาวยังได้โชว์หวาน
ขอบคุณหวานใจไฮโซที่ยอมเปลี่ยนตัวเอง

และมองว่าผ่านเรื่องราวร้ายเหล่านี้มาได้

และคนรอบข้างที่คอยเป็นกำลังใจ

ยุ่งเกี่ยวกับสิ่งมืนเมาอย่างเด็ดขาดค่ะ
มรสุมชีวิตทุกคนมีหมดอะค่ะ
แต่ว่าในตอนนั้นมรสุมชีวิตมันดูหนักหนา
เพราะว่ามุมมองแล้วก็ทัศนคติ

แต่พอถึงตอนนี้มองย้อนกลับไป
อันนั้นเป็นบทเรียนที่ดีมากเลยนะคะ
สิ่งที่เราดำเนินอยู่ที่มันผิด
มันไม่ใช่เพราะว่าสิ่งมึนเมาหรอก

หมายถึงว่าเราอาจจะทำอะไรในชีวิตผิดไปก็ได้

จะทำให้ตัวเองลืมความทุกข์ได้

จุดพลิกผันคือยังไงฮะ

ใช่ อีกนิดนึงก็ตายแล้วค่ะ เออ

ที่พี่ไม่ได้เดินออกป่านนี้

พ่อแม่พี่คงได้ไปฝังศพพี่แน่ๆ

รู้จักรักตัวเองก็รู้จักเขารักเขาเป็น

เป็นเพราะสิ่งที่พี่ต๊อปพยายามด้วยมั้งคะ
หมายถึงว่าการที่เขาจะเปลี่ยนชีวิตตัวเองทั้งหมดเนี่ย
เพื่อ รักษาชีวิตคู่เรา
เห็นเขาพยายามมาเห็นเขาเปลี่ยนตัวเองมา
ก็เลยยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยคุ้มอะ
คุ้มที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนนี้ค่ะ
นอกจากนี้นักแสดงสาวยังเผยข่าวดีทิ้งท้าย
ว่าตอนนี้กลับไปศึกษาปริญญาตรีต่อ
ที่คณะมนุษศาสตร์มหาวิทยาลัยรามคำแหงเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ส่วนเรื่องทายาทป่าต๊อปและปีใหม่มีความเห็นตรงกัน

โดยเชื่อว่าคนรักไม่จำเป็นต้องมีลูกเป็นตัวเชื่อม
เพราะการอยู่ด้วยกันด้วยความรักก็เพียงพอแล้วล่ะค่ะ